ตากข้าวที่ผ่านมาเราเห็นแบบหลายที่แล้วนะ
ตากในบ้านเอาเฟอร์นิเจอร์ออกแล้วก็ตาก
แต่ว่าคราวนี้จะพาไปดูตากอยู่ตรงนี้

ประโยชน์ของทำเกาะกลางใหญ่ๆไว้เพื่ออะไร
นี่ฮะนี่นี่นี่นี่นี่นี่

นี่ไงนี่ไง ประโยชน์ของมัน
ตากข้าวบนเกาะกลาง Thailand Only ครับ
เห็นหรือยังคุณผู้ชม
ประโยชน์ตากตรงนี้
รบกวนคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนน
เดี๋ยวก่อนเกาะกลางเขามีมาเพื่อสิ่งนี้
มีคนแซวแบบหยอกบอกว่าเออนี่ไงประโยชน์ของเกาะกลาง

ไม่ได้ตากทั้งเกาะกลางเนี่ยนะคะ
โหนี่คือการตากข้าวมิติใหม่เลยนะ ทุกปีเนี่ยจะเห็นว่าตากอยู่ที่ถนนใช่ไหม อืม
ปีนี้เนี่ยมาตากที่เกาะกลางเอาได้ใช้ประโยชน์จากเกาะกลางที่สร้างมาแบบใหญ่ๆกว้าง
คืออันอื่นส่วนอื่นคงแห้งหมดแล้วเหลือเหลือกระหย่อมนี้แหละ
ก็เลยขอยืมสักนิดนึงนะยืมสักนิดนึง

คือบางคนบอกว่ามันเกะกะสายตามันรกลูกหูลูกตา
แต่ก็มีบางคนไปคอมเมนต์บอกมันก็ดีกว่าไปตากบนถนนไหมล่ะ
เอานะเขาไม่ได้ตาก บ่อย อืม มันไม่ กีดขวางทางสัญจร เออก็นี่
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราจะเตือน
ถ้าเกิดตอนไปเก็บข้าวอันนี้ต้องระวัง

ข้ามถนนไปเก็บแล้วก็ข้ามกลับมา
กลัวเรื่องอันตรายรถจะ เฉี่ยวรถจะชนเอานะคะ ฮะ

ครับ อืม เออมิติใหม่ของการตากข้าว